กรณีที่ไปเจอเสียนพระพุทธรูปฝังอยู่ใต้ฐานโบสถ์
แล้วก็ปนอยู่กับพระเครื่องจำนวนมาก
ที่วัดโคกมะม่วงจังหวัดตรัง
วัดนี้เป็นวัดโบราณค่ะสามร้อยกว่าปีแล้ว
เสียรพระพุทธรูปที่อยู่คู่วัด

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอกับอดีตเจ้าอาวาสนะคะ
แล้วก็ไปสอบถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้น

เกิดขึ้นที่วัดโคกมะม่วงหรือว่าวัดโคกกระท้อน
ที่ตำบลควนปริงอำเภอเมืองตรังค่ะ
วัดนี้เป็นวัดโบราณอายุกว่าสามร้อยกว่าปีแล้ว
ถือว่าเป็นวัดแห่งที่สองของจังหวัดตรังเลยนะคะ
แล้วก็เจ้าอาวาสพร้อมกับพระลูกวัด

เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเขาเตรียมจะทำพิธี
จะฝังลูกนิมิตรในการบุรณโบสถ์
แต่พอขุดไปขุดมาคุณผู้ชม
สิ่งที่ไปเจอคือดูสิคะ
เจอพระพุทธรูปเก่าแก่
เจอเสียนพระพุทธรูปทรงเสิร์ชมโนรา

แล้วก็เจอพระเครื่องเจอหม้อฝังดิน
ข้างในมีซากโครงกระดูกมนุษย์อยู่

บอกว่าเจ้าอาวาสรูปเก่าสร้างโบสถ์

แล้วก็ทุบพระพุทธรูปองค์เก่าแก่ที่อยู่คู่วัด
แล้วก็มาซุกไว้ที่ใต้ฐานโบสถ์ด้วย

ต่อมาเจ้าอาวาสก็มีอาการป่วย

ว่าเนี่ยน่าจะเป็นผลพวงจากการทุบเสียนพระพุทธรูป
แล้วก็สาเหตุที่โบสถ์หลังเนี้ยสร้างไม่เสร็จคือเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ อืม

ที่เป็นคนนอนอยู่เนี่ยนะคะ
ที่เขตเทศบาลนครตรังก็ไปตามหาค่ะ
อดีตเจ้าอาวาสในรูป
ไปตามหาว่าอยู่ไหนท้ายที่สุดเจอนะคะคุณผู้ชม
ฉายาคือเขมาพิระโตหรือว่าหลวงตาหมาย
อายุเยอะแล้วค่ะท่านอายุแปดสิบเก้าปีแล้ว
แล้วท่านก็เดินไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียง

ใช่ตอนที่นักข่าวเราเข้าไปหาเนี่ยนะคะก็
พูดจาทักทายปกติแหละแล้วนี่เห็นเห็นบริเวณกระโหลกศีรษะไหมคะ
ด้านขวานะ ค่ะคือตรงนั้นเนี่ยพบว่ามันเป็นรอยเนี่ยเหมือนรอยยุบ
ซึ่งคนไปเชื่อมโยงกันกับเสียงของพระพุทธรูป ใช่
ว่าเป็นเพราะท่านไปทุบเสียงพระหรือเปล่าเลยศีรษะท่านก็เลยยุบแบบนี้
ก็ถามมาถามสอบถามพูดคุยกับหลวงตาหมายหลวงตาหมายก็บอกว่าเป็นเส้นเลือดตีบ
ผ่าตัดสมองมาตั้งแต่ปีสี่หกแล้วอะค่ะพอผ่าตัดเนี่ยก็เดินไปไหนมาไหนไม่ได้
รับกิจนิมนต์ก็ไม่ได้แต่จะมีหลานมาคอยดูแล
ซึ่งหลวงตาหมายก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ บอกว่าเริ่มบูรณะวัดโคกมะม่วงด้วยตัวเอง
ทีนี้มีการนำพระโบราณใส่ไว้ใต้ฐานพระเก่า
ฝังเอาไว้จะให้เป็นสมบัติของศาสนา มีเซิร์ชมโนราที่ถูกปั้นไว้ตั้งแต่สมัยมโนราเติมอะค่ะ
มโนราเติมเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าเป็นมโนราที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของภาคใต้
แล้วก็มีของเก่าเยอะเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
พวกถ้วยชามสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นน่ะใส่เอาไว้ในฐานพระ

ความหวังความตั้งใจของหลวงตาหมาย
คือจะเก็บไว้ให้เป็นสมบัติของวัด
เพราะว่ากลัวไงว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะศูนย์สลายจะศูนย์หายไปหมด
เพราะว่าจะมีคนมาลักไปขโมยไป
อยากให้ฟังหลวงตาหมายท่านเล่าค่ะ
สร้างมาเองกับมือเลยวัดนั้นนะ
ตั้งรับอิดจาบอิดสิ่งก็ปั้นเอง
เป็นพระโบราณผมก็ใส่ไว้ในฐานฐานพระเก่า

เพื่อเก็บสมบัติวัดไว้
ไม่ให้มันแตกสลายหรือใครมาลักขโมย อืมครับ

ขโมยนี่จะได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เพราะว่ามันเป็นไม้
แกะสลักนี่เป็นรูปมโนลา
ท่านก็ยืนยันนะยืนยันว่าไม่เคยทุบพระพุทธรูปนะ
แล้วที่สร้างบทไม่เสร็จเขาบอกว่าไม่มีเงินไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรหรอก
ก็ไม่มีเงินสร้างต่อแล้ว ค่ะส่วนทางวัดโคกมะม่วงเนี่ยนะคะ
ก็จะเร่งบูรณะพระอุโบสถให้แล้วเสร็จก่อนวันทอดกระถิ่นครั้งใหญ่
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบ ตุลาคม
จะมีการทอดกระถิ่นครั้งใหญ่ส่วนเสียรพระพุทธรูปเก่า
ก็จะเก็บรักษาเอาไว้เพื่อให้ลูกหลานได้มาศึกษาต่อไปนะคะ